ของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือเรื่องของการศึกษานะคะ
นั่นก็คือโครงการการศึกษาดาวเทียมนะคะ

เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดจะไกลขนาดไหนนะคะ
เรื่องของการศึกษาก็สามารถไปได้ทั่วถึงในทุกพื้นที่
และมีครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมในหลวงราชการที่เก้า
พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความรู้ด้วยพระองค์เองเลยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากสารคดีในหลวงชุดความทรงจำจากฟากฟ้า

ค่ะ นี่คือปลา

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปยังกรมการพัฒนาวิจัย

แหลมผักเบี้ยจังหวัดเพชรบุรี
และทรงบรรยายเรื่องการบำบัดน้ำเสียโดยวิธีธรรมชาติ
แก่นักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล
และทรงถ่ายทอดความรู้ผ่านโทรทัศน์รายการศึกษาทัศน์
เพื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
พระราชทานแก่นักเรียนทั้งประเทศ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงสอนนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล

เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารทรงงานปฏิบัติการฝนหลวง
ท่าอากาศยานหัวหิน จังหวัดประจวบคิริคัน
เราสมมุติว่าน้ำเป็นอากาศ
สมมติว่าเกลือเป็นน้ำน่าใจ
ในนี้มีน้ำเราจับไม่ได้
แต่ว่าถ้าทำให้อะไรนี้ให้เย็นลง

ที่เขาเรียกว่าเหงื่อมามามามาจับถ้วย
เนี่ย ทำฝนเทียม

ทางวิทยาศาสตร์ของการทำฝนเทียม
และทรงแสดง แผนภูมิ ที่ทรงวาด เสร็จแล้วเรา ใส่ น้ำแข็ง

เพื่อเป็นสื่อการสอนให้กับนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล
ความชื้นเป็นความชื้น แล้วก็ซึ่งออกอากาศในรายการศึกษาทัศน์
ในโครงการการ ศึกษาทางไกลผ่าน ดาวเทียม ต้องต้องใส่ ก็ สนุกอันนี้
ซึ่งเป็นรายการสารคดีที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พระราชทานแก่นักเรียนและครูโรงเรียนวังไกลกังวล
ที่เดินทางไป ทัศนศึกษานอกสถาน ที่ รอบเดี๋ยวไป
ภาพที่พระองค์ทรงสอนถูกเผยแพร่ไป
ยังโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมทั่วประเทศ
จึงเป็นแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่าง
แก่ครูและนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล
และทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
นางสาวการจิราสุขศรีอดีตนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล

เป็นนักเรียนที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เมื่อครั้งนักเรียนและครูโรงเรียนวังไกลกังวล
เดินทางไปทัศนศึกษาที่โครงการศึกษาวิจัย
และพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย
อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรี
และทัศนศึกษาการทำฝนเทียมที่อาคารปฏิบัติงาน

วันนั้นพระองค์ท่านทรงสอนให้ พวกเราใช้จินตนาการตามอะค่ะ
ว่าการทำฝนหลวงเนี่ยมีหลักง่ายๆอยู่สามอย่างเลย
ก็คือการก่อกวน การเลี้ยงให้อ้วน แล้วก็การโจมตีค่ะ
เวลาเรารู้สึกว่าในเรื่องที่เรารู้สึกว่า

แต่ว่าพระองค์ท่านทรงสอนให้เราเห็นภาพ

เราก็เข้าใจตรงนี้ได้ง่ายขึ้น
แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนับสิบปี
นางสาวการจีรายังคงทราบซึ้งใจ
ครั้งหนึ่งในชีวิตในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงเป็นครูผู้ทรงถ่ายทอดองค์ความรู้
พระราชทานแก่นักเรียนในครั้งนั้น
คือเราไปดูเรื่องสารเคมีต่างๆในการทำฝนหลวง
แล้วท่านก็ทรงสอนว่าเนี่ย สารเคมีต่างๆมีอะไรบ้างแล้วก็ทรงหันมาตรัสถาม เด็กๆว่า ลูกเข้าใจไหม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ยินดังนั้นอะ

ใครจะไปคิดว่าแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะ
ท่านจะมาเรียกคนธรรมดามากๆเลยอะว่าแบบลูกเนี่ย
เรารู้สึกว่าเราแบบประทับใจมากไม่ลืมเลยค่ะ
นางสาวนริศราทองประสูติ

เป็นนักเรียนอีกหนึ่งคนที่ได้รับโอกาส
ในการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ

พัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยจังหวัดเพชรบุรี
และทรงบรรยายเรื่องการบำบัดน้ำเสียโดยวิธีธรรมชาติให้แก่นักเรียน
เด็กนักเรียนคนหนึ่งอะนะคะไม่คิดว่าแบบ

มีครูซึ่งเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดินนะคะมาสอน

เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของเด็กคนหนึ่งนะคะ
ที่มีพระอาจารย์เป็นถึงพระเจ้าแผ่นดินก็
อยากจดจำทุกวินาทีเลยก็ว่าได้ที่มีโอกาสได้ตามเสด็จพระราชดำเนินนะคะ

พยายามนึกถึงสิ่งที่พระองค์ท่านเคยสอนไว้แล้วก็
จะน้อมนำมาทำตามค่ะ
ภาพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงสอน
เป็นภาพแห่งความทรงจำที่เป็นตัวอย่างให้แก่ครูทั่วประเทศ
ได้นำไปเป็นแบบอย่างเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนครูในชนบท
ทำให้ทุกโรงเรียนสามารถดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างเท่าเทียมกัน
โปรดติดตามตอนต่อไป